ยังมีอีกคลิปค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูในคืนนี้นะคะ
เป็นภาพระทึกที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีพายุพัด
จนทำให้เสาที่ติดตั้งป้ายบิลบอร์ดโฆษณาหักโค้นลงมา
ทับรถยนต์จนได้รับความเสียหายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เม็กซิโกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง

โอ้โหคุณผู้ชมตั้งแต่เริ่มต้นคลิป
ลุ้นเลยค่อยๆเอนค่อยๆเอน
ค่อยเอ็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ล้มลงไปทับรถยนต์
วิ่งผ่านไปผ่านมาบนท้องถนนนะคะ
เป็นคลิปที่โพสต์โดยผู้ใช้งานเว็บไซต์ยูทูป
โอ้โหเนี่ยค่ะวินาทีนี้ค่ะ
นี่เป็นป้ายโฆษณาเป็นเสาอะนะคะสำหรับการติดตั้งบิลบอร์ด
แล้วก็ล้มลงมาเพราะว่ามีพายุพัด
สังเกตได้จากฟ้าค่อนข้างมืดครึ้มเลยค่ะ
นี่คือถนนหน้าห้างสรรพสินค้าในโตลูก้าเมืองหลวงของเม็กซิโก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าไม่นานนักเสาติดตั้งป้ายโฆษณาอีกต้นหนึ่ง
ก็ถูกลมพัดล้มทับบ้านเรือนเสียหายเช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีรถยนต์ได้รับความเสียหายอย่างน้อยๆสองคัน

เพราะดีไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แต่พายุพัดแรงจริงคุณผู้ชม
นอกจากเสาที่ติดตั้งป้ายบิลบอร์ดโฆษณาแล้วต้นไม้
ก็หักโค้นหลายต้นเหมือนกันนะคะ
ต้องปิดการจราจรถนนเส้นนี้ค่ะ
แล้วก็กระทบกับผู้ใช้รถใช้ถนนในหลายสายเลยนะคะ
เนี่ยค่ะมีภาพให้ดูแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง